เช่นกันครับทำให้ต้องหักหลบแล้วก็เป็นเหตุให้รถนั้นเสียหลักปีนขึ้นไปยังเกาะกลางถนนดังกล่าว
ซึ่งตอนนี้ก็ตอนที่เกิดเหตุรู้สึกตกใจมาก
แต่โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บครับ มีรถมาปาดหน้าแล้วหนูก็เลยหักหลบ
ถ้าถ้าถ้าไม่หลบก็น่าจะชนแล้วคนน่าจะเจ็บหนักค่ะแต่แต่ก็โชคดีไปตรงที่ว่าหลบไปอะค่ะ
มันไม่มีต้นไม้ใหญ่หรือว่าเสาไฟค่ะถ้ามีก็น่าจะแบบสาหัสเลย
ก็ก็ฝากถึงแฟนแฟนวอเล็กบอลทุกคนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงหนูค่ะ
หนูครบครบทุกชิ้นส่วนค่ะก็แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยค่ะที่ทำให้เป็นห่วงค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงกันค่ะ ส่วนรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายบริเวณด้านหน้า
ตอนนี้ทางบริษัทประกันก็นำรถนั้นไปดำเนินการเรื่องของการเคลมประกันแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้ทั้งสามท่านก็ปลอดภัยดีนะครับ ค่ะ ตอนนี้ไปคุยกับเจ้าตัวกันหน่อยนะคะ
ขวัญกำลังใจเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ไปประสบอุบัติเหตุแต่ยังโชคดี
ไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะตอนนี้น้องเตยหัทยาบำรุงสุขนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์ในช่วงนั้นเนี่ยจริงมันคือค่อนข้างที่จะฉุกเฉินเลยใช่ไหมคะ
มีหลายคนเป็นห่วงว่าเกี่ยวกับน้องเตยอาจจะเหนื่อยล้าจากการขับรถหรือเปล่า
หรือว่ามีอาการคล้ายหลับในหรือเปล่าตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้มีอาการหลับในอะค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนก็เหมือนมันมีรถรถใหญ่บังข้างหน้าอยู่นะคะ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
แล้วพอจะหักหลบมันก็แบบขึ้นไปอย่างนั้นนะคะ อืม ค่ะ
จังหวะนั้นที่เราขึ้นไปเนี่ยมีรถคันอื่นตามหลังมาด้วยความเร็ว
หรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ ไม่ไม่ไม่ตอนนั้นไม่ได้สังเกตอะค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นคือมันวุ่นวายมาก อืมค่ะหลังหลังจากที่เกิดเหตุมีชาวบ้านในพื้นที่
วิ่งมาให้การช่วยเหลือหรือว่าเข้ามาสอบถามเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างไหมฮะ
คือตอนนั้นเป็นตอนที่บังเอิญมากค่ะมีรถตำรวจผ่านพอดี อ๋อ
ใช่เขาก็เลยได้เขาก็เลยเข้ามาดูแลได้เร็วค่ะ อืมครับครับ
จริงตรงจุดที่เกิดเหตุดูเหมือนว่าจะไม่ได้ค่อนข้างห่างจากเสาไฟฟ้าพอสมควรนะคะ
อันนี้โชคดีมากเลย ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งสามคนนะครับ
เตยเองทั้งเพียวเองแล้วก็บุ๋มบิ๋มเองทุกคนปลอดภัย
ไม่มีอาการบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ใช่ไหมครับ ฟกช้ำอะไรบ้างไหมคะ?
ก็มีก็มีแค่ตัวเตยเองค่ะที่ที่ช้ำตรงขานิดหน่อยค่ะ
ก็บวมๆช้ำๆนิดนึง คนอื่นก็ไม่เป็นอะไรค่ะ
ไม่ได้มีผลกับการลงแข่งแมทต่อไปใช่ไหมครับ ค่ะ
จะมีผลกับการลงแข่งนัดต่อไปของเตยไหมครับ
ไม่ไม่ค่ะมันมันช้ำนิดเดียวค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากอืม
บอกว่าสาเหตุเกิดจากรถคันหน้าเปลี่ยนเลนกระทันหัน
เพราะฉะนั้นอยากฝากอะไรสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนไหมคะน้องเตย ก็ก็อยากให้ขับรถกันระมัดระวังอะค่ะ
เพราะว่าอุบัติเหตุมันก็เกิดได้ตลอดค่ะก็อย่างวันนี้เตยก็ขับรถไม่เร็วมากค่ะ
แต่คือแบบคือคันอื่นหรือว่าคันรอบข้างอะค่ะ
คือเขาสามารถที่จะแบบคือความคิดของเขามันก็ไม่เหมือนกับความคิดของเราอะค่ะ
เขาก็สามารถทำอะไรกระทันหันแล้วเขาไม่ได้แบบมองข้างหลังว่ามันจะเป็นยังไง
ก็อยากให้ระมัดระวังในการเดินทางในการใช้รถ
ค่ะเพราะบางทีเราระวังแล้วแต่รถคันข้างนี่เขาอาจจะเป็นสาเหตุ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันทีนี้อยากฝากอะไรถึงแฟนแฟนที่เป็นห่วงไหมคะ
มีโอกาสได้พูดคุยผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วอะค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่เป็นห่วงค่ะแล้วก็ขอโทษด้วยค่ะที่ทำให้เป็นห่วง
คือคือเตยเห็นแล้วคือเตยตกใจมากที่แบบสื่อแล้วก็ข่าวออกไปเร็วมาก
ใช่ใช่ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงไม่ได้ไม่ได้เจ็บตรงไหนมากค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องเตยหัทยาบำรุงสุขนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย
ก็โชคดีมากนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยมีฟกช้ำแบบนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ก็ไม่มีใครเป็นอะไรแล้วก็ ฝากบอกกับแฟนด้วยที่อาจจะรอติดตามชมการแข่งขัน
ต่อไปบอกว่าไม่ได้มีผลอะไรแน่นอน สามท่านนี้คือกำลังสำคัญของทีมชาติไทยเลย
เพิ่งจะผ่านการเรื่องของคัดเลือกชิงแชมป์โลกกันไปก็ได้เข้ารอบไปแล้ว
ต้องให้กำลังใจกันต่อไปทุกคนปลอดภัยดีนะครับ
การขับรถบนท้องถนนเนี่ยก็ต้องมีสตินะคะ แล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยต้องพร้อมด้วยค่ะ ค่ะ